ชายสูงวัยขี่จักรยานยนต์น้ำมันหมดหน้าร้าน
แล้วก็มาขอยืมรถจักรยานยนต์จากแม่ค้าเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวขอยืมรถจักรยานยนต์ไปหน่อย
จะไปซื้อน้ำมันมาเติมไปแป๊บเดียว
แต่สุดท้ายตะลุงคนนี้นะกลับเชิดรถหนีหายไป
ทิ้งคันเก่าไว้ให้ดูต่างหน้านะครับ
นี่ครับคุณป้าเกษมคำสมัยแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
ตำบลวังหินอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา

และก็ไม่ใช่จักรยานยนต์ของเธอนะฮะ
เอารถคันนี้มาจอดไว้ฝั่งตรงข้ามร้าน

ถึงเหตุการณ์สุดช้ำใจบอกว่า

ขณะที่กำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้าน

ปรากฏว่ามีผู้ชายอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
ผิวดำแดงขี่รถจักรยานยนต์คันเก่าคันนี้แหละครับ

ขอยืมจักรยานแม่ค้าไปซื้อน้ำมันหน่อยได้ไหม

ทะเบียนหนึ่งกไก่สบศหนึ่งสี่เก้าสี่นครราชศรีมา

ขี่ไปซื้อน้ำมันและรีบกลับมานะ

ลุงคนนั้นจะนำรถมาคืนเลยนะ

มาเปลี่ยนรถใหม่ของเธอไปแน่เลย
เธอก็เลยรีบแจ้งความกับตำรวจโรงพักโนนแดง

ไปกว่าครึ่งเดือนแล้วครับคุณครับ

จักรยานยนต์คันใหม่กว่าของเธอเนี่ย

เป็นเงินกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
ถ้าตาลุงคนนั้นมันจ่ายให้ด้วยก็ดี
ไหนเอาไปใช้แล้วก็ช่วยจ่ายด้วยเลยละกัน

รถก็หายยังต้องจ่ายค่างวด
ส่วนรถที่ลุงคนนั้นเอามาจอดแลกไว้เนี่ย
มันก็ใช้ไม่ค่อยได้รถมันเก่าเลยแล้วก็ไม่กล้าใช้ของเขาด้วย